เหตุการณ์นี้นะคะสามีภรรยาคู่นึงค่ะอยู่กันจนเป็นตาเป็นยายแล้วอะค่ะ
คุณตาอายุเจ็ดสิบเจ็ดคุณยายอายุเจ็ดสิบสามนั่งกินข้าวอยู่ด้วยกัน
คุณตาบอกว่าโมโหยายมากเลยโมโหเมียมากเลย
พูดจาแบบท้าทายตอนกินข้าว แล้วตาทำยังไงรู้ไหม อ่า
เอามีดพระฟันเมีย โอ้โห อายุแบบเจ็ดสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบสามอะแล้วเมียเสียชีวิตนะคะ ตายเลยคุณผู้ชมแล้ว นี่ฟันยายตายเลยเหรอ
สุดท้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปมอบตัวกับตำรวจค่ะครับ
เมื่อช่วงเที่ยงค่ะตำบลบ้านพร้าวอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง
ตำรวจสพปพยอมไปตรวจสอบสาราหน้าบ้านข้างโต๊ะม้าหินอ่อน
คุณยายจวนสุดสงวนเขาเรียกกันยายเขียวอายุเจ็ดสิบสาม
ใส่เสื้อลายดอกนุ่งผ้าถุงนอนจมกองเลือดอยู่เนี่ยค่ะ
ถูกของมีคมบาดเข้าที่ต้นคอที่ด้านหลังห้าแผลนะคะ
คนก่อเหตุก็คือตะพร สามีอะค่ะนายสมพรสุสงวนอายุเจ็ดสิบเจ็ด
หลังก่อเหตุไปมอบตัวเองเลย ไปหาตำรวจเลย
เอามีดพระของกลางที่ใช้ก่อเหตุไปหาตำรวจเลยนี่นะคะ
นี่คุณตานั่งอยู่ ตาพรอายุเจ็ดสิบเจ็ดบอกว่าก็นั่งกินข้าวกันอยู่ที่โต๊ะม้าหิน
สาลาหน้าบ้านยายเขียวก็นั่งอยู่ข้าง กินข้าวไปคุยกันไป
ทีนี้ตะพรบอกว่าเมื่อคืนฝันเลยเล่าความฝันให้ยายเขียวฟัง
ครับบอกว่าเนี่ยพ่อมาหาในฝันอืม
มาบอกว่ายายจวนรู้มาก ชอบเอาเปรียบ
ต่อให้ซื่อยังไงดีด้วยยังไงเขาก็ไม่ดีด้วยหรอก
นี่ค่ะพอเล่ามาถึงตรงนี้ ยายเขียวก็โมโหก็เลยเถียงกัน
ยายเขียวก็เหมือนกับท้าทายอะนะบอกถ้าแน่จริงอะ
เอามีดพระมาฟันเลยแล้วก็ชี้บอกเนี่ยเนี่ย
มีดพระวางอยู่ตรงนี้แน่จริงก็ฟันเลย
พรบอกว่าก็พยายามบอกแล้วว่าหยุดอย่าพูดแบบนี้
กินข้าวกันให้เสร็จก่อนโบราณเขาบอกเอาไว้ว่า
เวลากินข้าวห้ามชวนทะเลาะมันไม่ดียายเขียวไม่ฟัง
ก็เลยโมโหหยิบมีดพระฟันยายเขียวเลยค่ะ ตายเลยค่ะ โอ้โห
คุณผู้ชมดูสิ ตาพรบอกเสียใจมากนะมันขาดสติจริงตอนนั้นน่ะ
สุดท้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปมอบตัวกับตำรวจ
ตาพรบอกว่าเสียใจจริงนะอยู่กินกันมาห้าสิบห้าปี
โอ้นี่นานมากนะฮะ พี่อุ๋ยคุณผู้ชม
อยู่กินกันมาห้าสิบห้าปีตั้งแต่ตะพรอายุยี่สิบสอง
ยายเขียวอายุสิบเจ็ดอะอืมมีลูกสี่คนเสียไปสอง
เหลืออีกสองทำงานอยู่ต่างจังหวัด แล้วตะพรว่าไง
สุดท้ายตาก็ต้องอยู่คนเดียว ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ชดใช้กรรมไป โอ้โห
ข้าวมันจะตังหมดไม่รู้ บอกว่าอย่างนี่ตา กูกินข้าวเจ็ดเดียวมาไม่รู้ฟัง.
ก็แลกเงินไปต้องรับกรรมครับที่งานแล้วลงมือ

เคกันนะ กินเสร็จแล้วนะ มันกินเสร็จเร็วเลย มันกินหัวเจ้าประจำมันแต่จะเลยให้กินอะไรเรื่อยนะเดี๋ยวมาให้มัน มันวิบเลยแล้วไม่เลวแล้วลูกเวลา เวลากินข้าวคนแต่เด็กก็ห้ามกันอยู่
ใจไหมพ่อแม่ถ้าพ่อแม่เคยสั่งสอนนะลูกนะก็ห้าม แต่ทีนี้แรงก็ไม่รู้ความไม่รู้ตับถือเลยยกคนเดียวทีนี้ใจวิ่งใจกลับมาทำเรื่องลูก เนี่ยอืม

ยายคู่นี้เขาขยันนะ ตาพอเนี่ยมีอาชีพซื้อ ครับ
วัวมาขายต่อส่วนยายเขียวหรือยายจวนเนี่ย ชื่อจริงชื่อจวนนะคะชื่อเล่นชื่อเขียว มีอาชีพค้าขาย
และทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องตลอดเลยคู่เนี้ย แต่ก็ไม่เคยลงไม้ลงมือกันนะตาพรใจอืม
ร้อนเป็นคนใจร้อนเมื่อสองปีก่อนเนี่ยยายเขียวป่วยเป็นอำมพลึก
ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยถนัดเวลาเดินต้องใช้ไม้เท้าเป็นโรคซึมเศร้าด้วย
ก็ยังทะเลาะก็ทะเลาะกันตลอดทะเลาะกันเหมือนเดิมอะ
แล้วเนี่ยสุดท้ายมันกลายเป็นเรื่องเศร้า
เนี่ยค่ะยายเขียวคือตายเลย
คนนี้จะทำภาษานะ แต่ก็อยู่กันสองคน อืมปกตินี่คือเขา อยู่สองคนสองแกคนนี้

อาการยังไงนะครับ แกคล้ายๆเป็นโรคคนโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้าอะนะแก

ส่วนเรื่องคดีตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ

โอ้โหตะพร อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่าเงื่อนไขในการติดคุก
ด้วยคนที่อายุเยอะขนาดนี้จะเป็นยังไงนะคะ
เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว ใช่ค่ะ
เชื่อว่าตาเนี่ยคิดถึงยายแน่นอนอะทีนี้เหงาเลยอะ
ตอนนั้นบอกแหมมาพูดตอนกินข้าว ทุกผู้ชมครับ ค่ะ